ผ่านไปแล้วในศึกแรกกับคำถามงงงกวนกวนแต่พิสูจน์ความรู้ใจ
ก็เป็นทางด้านคุณแมนและคุณโมเดมที่คว้าไปก่อนหนึ่งหัวใจ
เรามาเปิดศึกหวานมันเธอกันนะ
ครับในรอบนี้นะครับฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงจะได้สลับหน้าที่กันในการทำงานบ้านนะฮะ
ก่อนที่เราจะไปถึงการแข่งขันตรงนี้ซึ่งเห็นแล้วว่ามีลูกโป่ง

แบ่งหน้าที่การทำงานที่บ้านกันอย่างไรครับที่บ้านของคุณคุณแมนคุณโมเดมครับ

ช่วยกันเขาสามารถที่จะลงเสาเข็มที่บ้านได้ใช่ไหม

เขาสามารถยาห้องน้ำครับยาแนว

แล้วคุณทำอะไรเป็นครับคุณแมนครับ

เยี่ยมสุดยอด
ทางนี้แหละครับทางนี้แบ่งหน้าที่กันยังไงบ้าง

คุณจู้นี่ทำทุกอย่างเพราะคุณไม่อยู่บ้าน

ก็มีช่างถ้าเป็นพวกปั๊มน้ำพวกอะไรอย่างนี้ก็อาจจะต้องเช่า

ต้องช่างเขาคงไม่ไปเปลี่ยนกระเบื้องหลังคา เอง ใช่ใช่ แต่
ผู้หญิงคนนี้เก่งขนาดนั้นนี่คงจะลำบากแล้วล่ะเขาสามารถขึ้นไปบนหลังคา

เอาละครับคราวนี้ผมบอกว่าก่อนจะแข่งขันเนี่ยจริงเราพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีแล้ว
หน้าที่ตรงนี้คือหน้าที่ที่จะสลับกันระหว่างฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะฮะ
วันนี้เราจะให้ฝ่ายหญิงได้เริ่มก่อนนะครับกับเกมที่ชื่อว่าตอกตะปูตำโป่งของเรา
กติกามีดังต่อไปนี้ครับ

สลับหน้าที่ทำภารกิจให้เข้าใจหัวอกของคู่ของคุณ
ในรอบนี้จะเป็นทีของฝ่ายหญิงครับ
กับเรื่องแมนที่ฝ่ายหญิงต้องออกแรงแทนฝ่ายชาย
กับเกมตอกตะปูตำโป่ง
โดยฝ่ายหญิงของทั้งสองคู่ต้องตอกตะปูให้ทะลุเนื้อไม้ไปโดนลูกโป่งให้แตก
ภายในเวลาหนึ่งร้อยวินาที
ฝ่ายหญิงของคู่ใดทำได้มากกว่าจะเป็นฝ่ายชนะรับไปเลยสองหัวใจ
สำหรับเกมต่อตะปูตำโป่งของเราเนี่ยนะครับ
คุณจะต้องตอกตะปูลงไปจนไปเจอกับลูกโป่งแล้วมันแตก

เคยตอกตะปูนานมาแล้วในสมัยเมื่อสองชาติก่อน

ตัวเล็กเอาไว้แบบทำรังนกทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่บ้านนะ

ตอนนี้ก็ถึงที่ของสาวๆจะต้องออกมาฉายเดี่ยวในศึกที่สองกันแล้วล่ะครับ

เอามือเอานิ้วออกครับเอานิ้วออกระวัง

แม่ดูเหมือนเจ้าตะปูตัวแรกนี่จะดื้อเสียจริง
ตอกไม่ลงสักทีแต่คุณสามีก็อยู่ให้กำลังใจไม่ห่างเลยล่ะครับ

นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใช่แล้ว
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ลงไปใส่เลยใส่แรง

และลูกแรกก็สำเร็จแล้วครับ
ใส่แรง ใส่เลย
ลูกที่สองก็ทำเวลาได้ดีครับ
แต่เวลาใกล้จะหมดแล้วต้องเร่งมือหน่อยละครับ
หก ห้า หมดเวลา
และในเกมนี้คุณโมเดมก็ทำไปได้ทั้งหมดจำนวนสามลูก
ตอนนี้ก็ถึงที่ของคุณจู้กันบ้างล่ะครับ
จะทำได้มากกว่าหรือไม่ไปลุ้นกันเลย

โดนนิ้วผม เกือบโดนนิ้วคุณใช่ไหม
ทำไปได้ทั้งหมดสามลูก

หลังจากนี้ไปเราต้องกลับไปบ้านไปซ้อม
เราจะทำบ้านสุนัข
จากไม้สักทองนะโมเดม

แล้วคุณจะตอกตะปูทั้งวัน
จนกว่าจะได้บ้านทรงไทย
ซึ่ง ทำจากไม้สักทองอยู่หลังบ้าน

จะได้ลูกโป่งกี่ลูก

พี่เมธครับคู่เขาสามลูก คิด ก็คง
ว่าคุณจู้นี่ทำได้มากกว่าไหม?
ใช้เวลา สามสี่ ปีในการทำ
ผมก็มีหน้าที่ตลกไปเรื่อยครับคุณผู้ชมครับ
ใครชอบก็หัวเราะกันไปใครไม่ชอบก็เมินนะฮะ
ตกลงว่าตะกี้ได้เห็นแล้วตะปูเนี่ย
เราสามารถตอกได้ไม้นี่ค่อนข้างจะหนานิดนึง
ตะปูเป็นยังไงครับพี่เมฆครับเช็คตะปูให้ก่อนไหมฮะ
ดูแล้วฮะก็ส่วนใหญ่ก็ใช้งานได้แล้วครับแต่มันก็จะมีโค้งๆบ้าง
บางตัวมันโค้ง บางตัวผลิตมาโค้งเหรอครับเนี่ย โค้ง
เลือกตะปูกันไปคุณส่งตะปูให้กับแฟนของคุณได้นะฮะ
ได้สี่ลูกหรือห้าลูกครับ

คนนี้เขาไม่แน่ใจเขาบอกไม่แน่ใจอะไรทั้งนั้นในชีวิต

ตั้งมือตรงๆตั้ง
ดูเหมือนว่าคู่นี้ก็จะมีปัญหาการตอกตะปูลูกแรกเหมือนกันเลยครับ

ดีครับค่อยๆเอาให้มันตรง

เรียกว่ากำกับทุกองศาการตอกเลยทีเดียว
และตอนนี้เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วครับ
จะได้อีกลูกไหมเนี่ย

โอเค
โอ้โหมันเป็นตะปูคุณภาพต่ำนี่เอง
ตอกไปตอกไปแล้วมันเบี้ยวนะฮะ

ก็คือที่มันงอนั่นแหละค่ะ
ทำให้มันตรงไม่ได้ อะไร
แล้วก็มีคนกำกับด้วยนี่แหละ

เหตุผลเนี่ยไม้

ดังนั้นทีมที่ชนะไปนะครับก็คือทีมของคุณแมนและคุณโมเดล
ไปสามลูกอันนี้ได้ไปลูกเดียวนะครับ
ทีมของคุณคว้าไปสองหัวใจ
ตอนนี้เขามีอยู่สามหัวใจนี่ศูนย์หัวใจอยู่นะครับ

และก็เป็นทางด้านคุณโมเดม

ถึงคราวสามีที่ต้องมาแก้มือแทนภรรยา